สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสาครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับช่วงเวลาบ่าย
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับตื่นขึ้นมาติดตามข่าวกันหน่อยนะฮะ
และที่สำคัญอยากให้ส่งข้อความไลน์มาทักทายเราด้วย
คุณผู้ชมชมอยู่ที่ไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกับแต่ละประเด็นข่าวนั้นส่งมาได้เลยนะคะ
ครับในวันนี้เนี่ยเรามีมากมายหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันนะฮะ
คุณผู้ชมฮะซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามเลยในสบัดข่าวเด็ด
อ้าวคนขับรถเก๋งหัวร้อนปะทะคนขับรถตู้วิดวางมวยบนถนน
นี่ก็ร้อนไม่แพ้กันตาถือปืนขู่เพื่อนบ้านเกิดอะไรก็ต้องติดตาม
สาวระลึกชาติได้ร่ำไห้หน้าศาลเชื่อชาติก่อนหนีนางไม้มาเกิดเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาใน
นี้นะครับอย่างที่บอกฮะส่งข้อความ
ไลน์มานั่งพูดคุยกันเหมือนกับว่าอยู่ในสตูดิโอคุยกับเราแบบนี้แหละ ถูกต้องคุณผู้ชมอยากจะ

เกี่ยวกับเรื่องของการระลึกชาติได้
หรือเปล่า อันนี้บอกตรงนะก็เชื่อ

ไปเจอเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินผ่านศาล

หอนสิครับใส่ซาวมาซะน่ากลัวเลย
ค่ะผมบอกแบบนี้ก่อนนะครับ

ที่ใช้ชื่อว่าสุขสรรค์หงวงภัยศาล
หรือว่าคุณตายเราถามเขาไปไงเขาก็บอกเราคุณตายบอกว่าน้องผู้หญิงคนนี้
เหมือนกับว่าเป็นคนมีของมีเซนต์คือสัมผัสได้อะไรแบบนั้นครับ
เธอบอกว่าเธอน่ะระลึกอดีตชาติของตัวเองได้ถึงสามถึงสี่พบ
ตั้งแต่พบตอนสมัยพระเจ้าตากไปจนถึงพบที่ตัวเองเป็นพญานาค
โอ้โหเนี่ยฮะแล้วก็ไปนั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็ระลึกชาติได้เธอว่าแบบนั้นนะ
ต้องปฏิบัติก่อนเนี่ยนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรีซึ่งวัดแห่งนี้มีถ้ำนาคาอยู่คุณชนะ
พอน้องเขาไปที่วัดแห่งนี้แล้วเนี่ยนะเขาก็เลยเดินชมถ้ำระหว่างนั้นเนี่ยเดินผ่านศาลค่ะ
จู่น้องเนี่ยก็บอกกับคุณตายว่าเริ่มไม่ไหวแล้วพี่หนูเริ่มไม่ไหวแล้วพี่
ไม่ไหวคือยังไง มันมีอาการแปลกค่ะคุณชนะ
จากนั้นเนี่ยหลวงพี่ท่านหนึ่งมาเจอเขาก็เลยบอกว่างั้นให้น้องคนนี้นะไปจุดทูปบอกที่ศาล
พอมาจุดทูปปุ๊บคุณผู้ชมก็จะเห็นตามที่คลิปเราให้คุณผู้ชมดูคือเธอร้องไห้ไปด้วย
แล้วบอกที่ร้องไห้เนี่ยเพราะเขาระลึกชาติระลึกชาติเห็นแม่ชะบาที่เป็นนางไม้สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้
คือชาติที่แล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าน้องผู้หญิงคนนี้เคยเป็นนางไม้ นางไม้ก็เป็นลูกของแม่ชบามาก่อนคุณชนะ
แล้วผิดตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่าเธอเนี่ยหนีแม่ชบามาเกิด พอเดินผ่านศาลแห่งนี้ก็ระลึกชาติได้ว่าเอ้าหนูหนีแม่มา หนูรู้สึกผิด ยังไงอ๋อเหรอ โอ้
หนูก็เลยอยากจะสำนึกผิดมาขอโทษ หนูก็เลยรดน้ำขอขมาแม่ชบานะที่เกิดเหตุตรงนี้ หนูขอโทษค่ะแม่
โอ้โหเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อจริงนะคุณชนะนะแต่ว่าใครไม่เจอกับตาเนี่ยก็ไม่รู้จริง
คือไม่ได้เห็นกับตาก็ไม่รู้หรอกแล้วก็บางทีนะเห็นเรื่องพวกนี้ผ่านโซเชียลมันก็เป็นความเชื่อเนาะดูแล้ว

โอ้โห นี่เป็นพบที่ตอนเจอกับสามีใช่ไหม

ให้คุณผู้ชมขำยามบ่ายนะคุณผู้ชม
แต่เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์
ตั้งสติดูข่าวนี้เพราะมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
ถ้าหากว่าเราขับรถแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยว

มันจะเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ

รถพลิกคว่ำตะแคงเป็นตลบแบบนี้เลยนะคะ
คือคุณผู้ชมเราจะเห็นเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกเหตุการณ์ไว้เลยเนี่ยค่ะ
ขับรถมาเลนในเนี่ยถือว่าขับเร็วนะ
แล้วจู่มีรถกระบะคันหนึ่งขับมา
มาจากฝั่งซ้ายเห็นไหมคะแล้วเบี่ยงมาเลยอะ
เบียดมาแล้วชนกันค่ะแล้วก็ตะแคงพลิกคว่ำแบบนี้
โอ้โหเรียกได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไวมากจริงคุณชนะ
คือจะบอกแบบนี้นะต่อให้รถกระบะคันนี้เปิดไฟเลี้ยวก็ตามนะ
แต่เล่นมาจากซ้ายสุดเพื่อจะมาเลนขวาสุดโดยไม่ชะลอเลยเนี่ย
มาอย่างไว โอ้โหมันมีโอกาสมากนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
มาฝากเตือนนะครับไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดอะไรยังไง
แต่ฝากเตือนกันจริงเอางี้ละกันขอขอบคุณคลิปนี้นะครับ

เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันอีกแป๊บนึงนะครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้

กลับมาในเบรกนี้นะครับแน่นอนฮะเรื่องราวข่าวสารเรามีให้ได้ติดตามเรื่องของความเชื่อครับ

ร้องกลางป่าเลย คนเขาได้ยินก็ต้องตามไปดู

มาเจอแล้วเป็นแบบนี้มันอาจจะมืดเลยนะภาพน่ะ
เรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาตกใจครับ ได้ยินเสียงร้องกรี๊ดดังขนาดเนี้ย
คุณชนะ เผื่อเราจะต้องเข้าไปช่วยไงเผื่อเป็นอันตราย ค่ะ
คุณผู้ชมคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า
หยวนหนึ่งหนึ่งสองสองสามครับเขาเล่าถึงเหตุการณ์นี้ว่าโอ้โห
ได้ยินเสียงคนร้องดังมาแต่ไกลเลยตัดสินใจเดินตามเสียงไป
แต่พอไปเจอต้นเสียงปรากฏว่าคนที่กรีดร้องมีอาการเหมือน
คนถูกผีเข้า แล้วคนที่เหมือนกับว่ามีอาการถูกผีเข้าเนี่ย โอ้โห
ข่าวว่าร้องมาเป็นชั่วโมงแล้ว ร้องไม่หยุดเลยโอ้โห
เจ็บคอแทนเป็นชั่วโมงนะ ค่ะคือคนที่เขาเห็นเขาก็รู้สึกว่า
รู้สึกไม่ต่างกันนะแล้วคลิปนี้ค่ะก็ถูกโพสต์ไปในโลกโซเชียล
ชาวเน็ตล่ะคุณก็มาคอมเมนต์กันต่างต่างนานาอืม
บางคนบอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเป็นบ่อยคุณชนะ
อย่างเวลาตกใจกระทันหันจากเหตุการณ์โต้เถียงหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ตกใจเนี่ย
ก็มักจะมีอาการเหมือนผีเข้าแบบนี้ ดูคอมเมนต์นี้บอกหมอปลามาช่วยที
นั่นไงล่ะ โอ้พอหมอปลาอ่านอ่านคอมเมนต์นี้ร้องเลย
โอ้ยผมแย่ผมแย่ผมแย่ ที่แย่เพราะอะไรคิวหมอปลาเยอะ แน่นมากเลยอะ
สรุปเราเล่าเป็นอย่างนี่หมายความสรุปแกเป็นอะไร
คอมเมนต์ก็มีมาจากหลากหลายภาคนะคะ โอ้ มันมีมากมายหลายคอมเมนต์นะคุณผู้ชมนะ
แต่อย่างนี้เราก็ไปเจอบางคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าเป็นชาวสกลนครด้วย
ก็มาให้ข้อมูลบางอย่างบอกว่าถ้าหากเป็นชาวจังหวัดสกลนครอำเภออากาศอำนวยเนี่ย
บางคนเขาจะเชื่อในเรื่องของผีบรรพบุรุษที่ผีจะมาเข้าบ่อยเพราะเคยเจอกับตัวเขาเอง
อันนี้คนที่เขาคอมเมนต์เขาบอกแบบนี้นะ
ถูกต้องแต่บางคนก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร
ทางเจ้าของคลิปก็เลยตอบกลับมาบอกว่าเรื่องของเรื่องก็คือสามีกับน้องชายของคนที่กรีดร้องเนี่ยนะ
เขาทะเลาะวิวาดกันอย่างแรงแล้วตัวคนที่กรีดร้องเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์
พอเห็นทะเลาะกันแบบนั้นก็ตกใจเสียสติ
ก็เลยร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรีดร้องเป็นเวลานานอย่างที่เห็นนั่นแหละ
สรุปไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องผีเลย
เกี่ยวเลยค่ะตกใจคนในบ้านทะเลาะกัน
ก็ต้องแหมเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ก็เธอทำยังไงได้แล้วก็ร้องไห้ไงนะฮะ
ท้ายที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันยังไงก็ตามดูแลคนในครอบครัวกันให้ดี
ผมก็เคยได้ยินนะเสียงกรีดร้องเนี่ยน้องใบตองโอ้โหกรีดร้องเป็นวักเป็นเวร
เกิดอะไรขึ้น ถูกลอตเตอรี่ครับครั้งแรกในชีวิต

รู้สึกถูกเลขท้ายสองตัวแค่สองใบ ร้องอย่างกับโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็ธรรมดาแหละแหมนานทีจะโชคดีแบบนี้ใช่ไหม
แต่เรื่องนี้อาจจะทำให้เรากรีดร้องเหมือนกันก็คือเรื่องของอุบัติเหตุคุณผู้ชมค่ะ
คือขับรถมาแล้วเจอคนมาเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
บางทีเราจะแซงนะคะแล้วแซงไม่พ้นทำให้เราจะต้องควบคุมรถให้ดีแบบนี้ค่ะ
โถเดชบุญจริงคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วใจหายใจคว่ำเลยนะคะ
คือรถกระบะคันที่เราเห็นเนี่ยมุมขวาเนี่ยกำลังจะแซงแล้วแต่รู้ว่าแซงไม่พ้นแน่มีรถสวนมา
เขาก็เลยเหมือนกับเบียงกลับเลนของตัวเองแต่ด้วยความเร็วและความแรงทำให้รถมันปัด
แล้วคุณดูรถที่สวนมากี่คันนะคะ
ระมัดระวังหน่อยนะคะถ้าเห็นว่ารถมาไวก็พอเถอะรอก่อนดีกว่า
ก็คือจอสอร้อยนั่นแหละ นั่นแหละนะคะคุณผู้ชมก็ระมัดระวังกันค่ะ
ครับเรื่องนี้บ้างนะครับผู้หญิงคนนี้รักรถมาก
โอ้โหรู้สึกเสียใจจริงเพราะเอารถไปซ่อมที่อู่
ซ่อมตั้งนานแล้วเสียตังค์ไปเยอะสุดท้ายรถออกมาสภาพเป็นแบบนี้ครับ
นุ่นจะลองสตาร์ทดู มันเสียความรู้สึกหลายอย่างมาก
พี่เห็นไหมคะ ขึ้นทุกอย่างเลย แล้วดูความกว้างของรถมันดิ
ที่มันประกอบให้หนูอะนี่เกือบสองนิ้วนะหนูบอกเลย
แบบนี้ฝนตกน้ำไม่ท่วมเหรอท่อหนูอยากให้เห็นจริงจริงเนี่ย
ท่อเนี่ยที่เขาโป๊ไว้นะคะไม่ได้เชื่อมเหล็กไปกับตัวรถหนูนะ
เอากิ๊บหนีบไว้ให้หนูนะ หนูจ่ายไปสองแสนสองหนูไม่ได้อะไรเลย
อันนี้หม้อแค่หม้อปัดน้ำฝนนะคะ แล้วดูให้เห็นนะคะรั่ว
นุ่นไม่ไหวแล้วจริงๆนุ่นทนมาเก้าเดือนอะทนมาดูเพื่อดูรถตัวเองในสภาพแบบเนี้ย
โอ้ยเสียใจครับดูสิฮะสภาพเป็นยังไงไม่รู้แต่ลักษณะ
เบรกสะบัดคลัดเสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย
ใดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทก็พังแล้วครับแบบนี้ โอ้โหอาการคุณค้านรัวเป็นชุดเลย
ผมเก่งไหม ผมเอามาจากในเน็ตครับ สุดเลยค่ะเห็นคุณอ่านอยู่นะคะ
คุณผู้ชมฮะเจ้าของรถครับชื่อเล่นชื่อคุณนุ่นครับ เขาเล่าว่าเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกสี่เนี่ยแหละ
ปีที่แล้วรถของเธอคันนี้เกิดอุบัติเหตุถูกรถคู่กรณีเขาว่างั้นนะบอกว่าหลับใน
แล้วพุ่งมาชนจนทำให้รถของเธอเสียหายแล้วนอกจากนั้นยังมีเสียหายอีกถึงเจ็ดคัน
โอ้โห ตอนแรกเนี่ยเธอบอกว่าจะไปซ่อมกับทางศูนย์เพราะอุ่นใจดี
แต่ทางคู่กรณีบอกว่านี่มาที่นี่เลยซ่อมตรงนี้ รับรองเลยว่าอู่นี้ดี
เธอก็เชื่อบอกว่าอู่เนี่ยเป็นอู่ดังย่านดอนเมือง
เขาบอกว่ารู้จักกันมานานก็เลยตัดสินใจตามาอู่นี้ก็ได้
อู่ก็รับปากว่ายังไงจะจัดการให้รวมไปถึงเรื่องของประกันด้วย
และจะซ่อมให้ดีที่สุดแต่สุดท้ายรถซ่อมมานานถึงเก้าเดือน
โอ้โหซ่อมเกือบปี
เอออย่างนานครับจากทีแรกบอกว่าใช้เวลาซ่อมเพียงสองเดือน
กลายเป็นเก้าเดือนแล้วตัวเธอเจ้าของรถบอกว่าเธอเองก็ต้องจ่ายค่าซ่อมนะ
แสนสองหมื่นบาทแล้วนะ แต่รถที่ได้มันเป็นอย่างนี้ครับคุณชิสา
เห็นแล้วก็เจ็บใจอยากจะร้องไห้นะคะทีนี้พอถึงเวลานัดรับรถนะคะเธอก็มาดู
ปรากฏว่ารถเนี่ยสภาพพังกว่าเดิมอาการเป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะคะ
อย่างเช่นประตูรถด้านหลังซ่อมยังไม่เสร็จอู่อ้างบอกว่าต้องรออะไรก่อน
แล้วนอกจากนี้ไฟท้ายก็ใช้กาวติด
เอ้ามันจะอยู่เหรอนะ เออยังไงล่ะคุณเนี่ยเธอถึงบอกว่าไม่ไหวเลยจริง
นอกจากนี้นะคะยังทำประตูท้ายเสียหายปิดไม่สนิทมีการแอบตัดแต่งท่อไอเสียจนควันเข้ารถ
ช่างยังเสนอให้ทำสีรถให้ใหม่จากสีขาวเป็นสีมุกแต่พอทำแล้วก็ไม่ได้อย่างที่ต้องการ
เห็นมันจะมุกเลย แบบนี้ไม่ไหวแต่ที่พีคสุดนะคุณคือวันที่เอารถออกจากอู่อะค่ะ
ไม่ได้ขันน็อตที่ล้อให้ แล้วขับไปไม่ใช่ล้อมันจะวิ่งแซงเหรอคะ เฮ้ยอันนี้อันตรายนะ
เอางี้ละกันนะครับเธอยังบอกอีกนะครับว่าเจ้าของอู่ก็ไม่ได้ยอมคุยด้วยนะ
ให้ลูกน้องเนี่ยเป็นคนคุยด้วยตลอดแต่ก่อนจ่ายเงินกับ ก่อนวันรับรถเนี่ย
เจ้าของอู่อะก็ยอมนะยอมมาคุยกับตัวเธอ วันนั้นนะครับเธอแบบว่าตัดสินใจเดินทางเลย
ไปแจ้งความเลยเพราะทนไม่ไหวแล้วไปที่สนดอนเมืองครับ
เพื่อเอาผิดกับเจ้าของอู่ที่ซ่อมรถของเธอจนสภาพมันพังยับเยินแบบนี้ครับ ก็เลยต้องล่าสุดนุ่นไม่ไหวแล้วจริงๆนุ่นขับรถมาจะเอารถไปให้เขาเพื่อไปดูว่าไฟแดงมันขึ้นนะคะก็ควันมันขึ้นกระโปรงรถเต็มเลยค่ะก็เลยต้องจอดแล้วก็โมโหจะจัดเลยวันนั้นแล้วก็วันที่นุ่นรับ
รถวันแรกเลยเกิดปัญหาคือล้อล้อหน้าค่ะหลุดเหมือนเขาลืมขันน็อตแต่เขาบอกว่าเขาขอโทษนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนุ่นก็งงเหมือนกันถ้าสมมุติว่านุ่นขับเร็วกว่านี้นุ่นก็คงไม่อยู่ตรงนี้อะพี่ก็อยากให้มารับผิดชอบซ่อมของนุ่นให้เป็นปกติอะค่ะรู้อยู่แล้วว่าการที่รถมันชนอะ
มันไม่เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่ที่นุ่นได้มาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงเลยพี่
บอกแบบนี้แล้วกันนะนี่คือฟังจากทางเจ้าของรถ เอางี้เรารอแล้วก็ให้โอกาสทางเจ้าของอู่
เขามาพูดถึงเรื่องกรณีนี้บ้างไหมลองฟังทางเขาบ้างนะถ้ามีโอกาสนะ
ใช่เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่ต้องซ่อมนานเก้าเดือนเนี่ยเพราะอะไร
ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างอาการที่เสียเป็นยังไงเพราะว่าดูเจ้าของรถเขาไม่ค่อยพอใจ
ถ้าได้ฟังข้อมูลจากเจ้าของอู่บางทีเราจะได้เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้น นะฮะ ต้องครับ
มีการขับปาดกันจนทะเลาะวิวาสด้านลูกชายของคนขับรถตู้รู้แล้วว่าไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม่ไม่ไม่ไม่รถผมจะเข้าซ้ายผมไม่ได้เข้าหรอก ผมขับ
อายุเยอะแล้วทำไมสติยังไม่ดีเลย
ขอขอขอผมคุยกันเฉยๆไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะ ไม่ได้แกล้งพี่ ไม่ไม่ไม่ มาเล่นมาเล่น มาเล่นมาเล่น มาเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวยังขับ

มึงต่อยพ่อกูเมื่อกี้ ไม่ต่อย อ่า
นะหลักก็มีสามคนล่ะค่ะที่มีปัญหากัน
ก็คือคนขับรถกระบะคนขับรถตู้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

โชคดีค่ะที่พลเมืองดีแถวนั้นเห็นเหตุการณ์
ก็เลยมาห้ามไว้หวิดวางมวยกันไปนิดเดียว

ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปหาผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้
ซึ่งก็เป็นลูกชายของคนขับรถตู้นั่นแหละ

เขาก็ขับรถมาแต่ว่าไม่มีผู้โดยสารอยู่ในรถตู้

ในขณะที่ผู้ชายที่ขับรถยนต์เนี่ยขับมาตามหลัง
บอกว่าไม่พอใจที่พ่อเขาขับรถตู้ช้า

ก็เลยอะปาดหน้าสักนิดนึง อ้าว

ก็เลยลงมาหาเรื่องกันนี่แหละค่ะ
ส่วนที่เขาบอกว่าไม่พอใจมากนะครับ

เขาชกไปที่แขนของพ่อเขา
ซึ่งพ่อเขาบอกว่าอายุเยอะแล้วด้วยนะ

ขอโทษไปหลายครั้งแล้วก็ไม่ยอมเลิกลานะครับ

เขาก็ยอมรับคนถ่ายคลิปว่าเขาก็มีอารมณ์โมโห
แล้วก็พูดไม่ดีจริงตามในคลิปนี่แหละ
แต่เรื่องของเรื่องมันมีสาเหตุมาจาก

ค่ะพอเกิดเหตุแบบนี้ก็ไม่มีการแจ้งความอะนะคะ
ด้วยเหตุผลที่บอกว่าฝ่ายพ่อ
ก็คือคนขับรถตู้ต้องทำมาหากิน

ก็ไม่มีเวลาไปขึ้นโรงขึ้นศาลหรอก
แต่ลูกชายเขาก็เลยโพสต์คลิปขึ้นมาหน่อย

หรือว่าเป็นอุทาหรณ์ในการใช้รถใช้ถนน

ใหญ่เขาก็อาจจะขับช้านิดนึงนะคุณชนะ

หรือว่าเรื่องของการเดินทางก็แล้ว
แต่ยังไงก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน

ก็เลยไปตามตำรวจมาจับครับ

รถคันนี้มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างในรถแล้วอาการเนี่ยแปลก
อะตำรวจเขาก็มามามาเลยแล้วเนี่ยเปิดไฟฉุกเฉินด้วยแบบเนี้ยกระพริบกระพริบกระพริบ

แล้วเปิดไว้อย่างนี้นานเลย

ตำรวจมาถึงก็ค้นดูสรุปโอ้ยลักษณะเหมือนเมาสารเสพติดบางอย่างมา
ก็นั่งดมสารระเหยอยู่อะค่ะในมือเนี่ยถือให้เห็นเป็นหลักฐานคาตาแถมเสื้อผ้ายังเปรอะเปื้อน
กลิ่นเนี่ยคล้ายกลิ่นกลิ่นกาวอะคุณ

เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะแต่ระหว่างที่จะคุมตัวไปโรงพักนี้โอ้โหคุยกันไม่รู้เรื่อง

เพราะผู้ชายคนนี้ก็โวยวายด้วยไงพูดจาไม่ค่อยดีกับเจ้าหน้าที่

แล้วก็อยู่ในอาการมืนงงนะ

แต่สุดท้ายก็สามารถคุมตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพักได้นะคะในข้อหาใช้สารระเหยบำบัดความต้องการของร่างกายหรือจิตใจ

ไม่ว่าโดยวิธีสูดดมหรือวิธีอื่นใด

คือเรื่องของเรื่องชาวบ้านเขากลัวจะเป็นอันตรายกับคนแถวนั้นนะครับ ครับ ค่ะมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องราวของคุณลุงคนหนึ่งโอ้โหถือปืนมายืนข้าง

คือผู้ชายสูงอายุท่านนี้น่าจะเป็นรุ่นคุณตาแล้วแหละ

มีเรื่องกับญาติญาติที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน

แม้ว่าจะเคยทำข้อตกลงกับกับเจ้าหน้าที่กันแล้วกับ

หน้าเจ้าหน้าที่เนี่ยแต่เหมือนคุณตาจะไม่ยอมจบนะ

เวลามีปัญหาอะไรก็มักจะถือปืนออกมาข่มขู่คู่กรณีอยู่เสมอเลย

เลยต้องถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานเลยครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ถามว่าญาติญาติแถวนั้นเขาได้เคยไปแจ้งตำรวจบ้างหรือยัง

เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลายครั้ง

แต่อย่างนี้ผู้เสียหายเขาบอกแบบนี้มานะ
บอกว่าตำรวจเนี่ยบอกว่ายังทำอะไรไม่ได้

เอ้าแล้วกุ้งยิงเหรอคะ
อะไรนะเอาคุณชิสาขออีกทีอะไรนะคือเรื่องของเรื่องตาแกยังไม่ได้ยิง

นั่นมันเป็นโรคโรคกุ้งยิงไม่เกี่ยว

เรื่องของเรื่องตาไม่ยอมยิงเพราะว่าแกก็เอามาขู่อย่างเดียว

นั่นครับคือทางตำรวจเขาว่าแบบนั้นนะ
แต่อย่างนี้เดี๋ยวตำรวจก็คงมาชี้แจงอีกทีแหละ
อย่างนี้ละกันคือทางฝั่งคู่กรณีผู้เสียหายที่เขาไปถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์เอาไว้เนี่ย
เขาบอกว่าเพื่อความสบายใจจริงนะ
หน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องหรือว่าช่วยเหลือได้ช่วยหน่อยแล้วกัน

เพราะบอกตำรวจไปแล้วสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนี้
ล่าสุดนะครับเห็นบอกว่าจะไปทางฝ่ายปกครองในอำเภอนครชัยศรี
ให้มาช่วยดูแลเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้หน่อยครับ
บางทีเรื่องของญาติญาติคนใกล้กันมันก็พูดยากเหมือนกัน

แต่ยังไงก็ใจเย็นแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมครับเรื่องของอุบัติเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
รถมอเตอร์ไซค์รถคันเล็กอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่า

แต่บางคันที่ขับไม่ดีมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุครับ
อ้าวเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นแถวบ้านผมเลยนะเนี่ย อ้าวนี่ตรงนี้

ขับเบ้นะถ้าภาษาชาวบ้านนะบ้านผมขับเบ้มา
แต่ถ้าเอาแบบตรงทางการหน่อยก็คือขับเอียงเอียงมาแบบนี้ก็คือจะเปลี่ยนเลน
แต่ทีนี้มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่เขามาทางตรงเนี่ย
สุดท้ายก็ชนกันกลางถนนแบบนี้ครับ ล้มลงไปเลย
วิดเหมือนกันนะครับดีนะช่วงนั้นรถเยอะ
ติดไฟแดงกันอยู่ถ้ารถเนี่ย
ขับเร็วขึ้นมาแล้วก็โอ้โหเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้เลยนะครับ
เรื่องของการเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือขับมาเร็วแบบนี้เจอบ่อยนะคะ
ก็เตือนกันแหละค่ะโดยเพจตะกรวดขับรถเขาเอามาเตือนกันนะคะ
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของรถกระบะเบียดรถกระบะค่ะ
เหตุการณ์นี้ระทึกไม่แพ้กันเลยไปดูค่ะ

เพราะว่าอะไรไม่ใหญ่ได้ไงรถข้างก็รถบรรทุกใหญ่

เบียดมาชิดรถตรงกลางเนี่ยกระเด็นลอยขึ้นแบบนี้เลยอะค่ะ

เรื่องของการขับขี่จี้ท้ายครับคุณชิสา
ไงเป็นปัญหาเรียกว่าแก้กันไม่ตกสักที
คือเอาบอกตรงนะเรื่องของเรื่องเดี๋ยวทางกฎหมาย
แต่เหตุมันเกิดเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่า

การที่จะขับเร็วโดยที่ไปขับจี้รถคันหน้า
มันเสี่ยงนะครับมันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเพราะอะไร
คุณจี้มากแล้วเกิดคันหน้าเขาเบรกกระทันหันแบบนี้
คุณไม่มีทางหลบทันเลยนะครับหรือถ้าคุณจะออกซ้ายเพื่อที่จะหลบแต่
ในเมื่อรถมันเยอะคุณเห็นไหมด้านซ้ายมันมีรถอยู่
มันไปสะกิดสะกิดล้อหลังนิดเดียวอะ เราเห็นไหม มันเหมือนกับเป็นการไปยกรถนะนี่คุณดู
มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบใหญ่โตขึ้นแบบนี้
เอ้าไม่ต้องสืบแล้วคุณผู้ชมก็ต้องมีเจ็บกันบ้างแหละ
ถูกผิดนะณจุดนี้ที่เราเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของเป็นห่วงความปลอดภัยนั่นเอง
อ่าค่ะทำใจดีไว้คุณผู้ชมเรื่องของเหตุการณ์น่าตกใจยังมีอีก
ยังมีอีกอันนี้น่าตกใจอยู่เหมือนกันก็คือเรื่องของน้ำจิตน้ำใจผมว่าควรจะต้องมีนะ
ให้อภัยกันฮะเรื่องของเรื่องนะครับมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเหมือนกับว่าจอดขวางหน้าบ้านเนาะ
แต่แทนที่จะพูดคุยดีผู้หญิงคนนี้กลับเอาคัตเตอร์ไปกรีดเบาะรถมอเตอร์ไซค์อะครับ
เนี่ยครับเราต้องซูมเข้าไปด้วยนะให้ดูภาพอีกทีหนึ่งและที่เสียงที่ได้ยินพูดคุยกันอยู่นะ
ก็คือเสียงของผู้เสียหายเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์กำลังคุยกับเจ้าของหอพัก อ่าดูนะผู้หญิงคนนี้มาถึง อ่า ค่ะ อ่า
แล้วสังเกตที่มือและเบาะนะคะ แล้วมองซ้ายมองขวาอะ ขออีกสักทีอันนี้ชัดเลย เดินกลับมา
คือเรื่องของเรื่องเขาคาดว่ามันน่าจะเกิดจากความรู้สึกไม่พอใจ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่งแถวซอยโชคชัยสี่แยกยี่สิบเก้ากรุงเทพนี่แหละครับ

ลักษณะนะครับเหมือนผู้หญิงคนนี้เขาไม่พอใจก็เลยนำมีดมากรีดเบาะรถคันดังกล่าว

กลายเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นแหละครับ
นั่นแหละเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยต้องนำคลิปมาร้องเรียนเพจ
เพื่อที่จะประกาศตามหาผู้เกาะเหตุก็คือคุณป้าเสื้อชมพูนี่แหละ

อย่างน้อยก็มาคุยกันหน่อยคุณป้าไม่พอใจอะไรหนูคะ
หนูจอดขวางก็บอกหนูดีอย่ามากรีดเบาะหนูแบบนี้เพราะว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องซ่อมถูกไหมคะ นะอย่างนี้ก็อยากจะให้คุยกันหน่อย ใช่
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้เจอกันหรือยังได้เจรจากันหรือยัง แต่ตอนนี้ถ้าเป็นข่าวแบบนี้แล้วเราก็ผมว่าก็คงจะต้องได้เจอกันแล้วล่ะก็คงจะอาศัย
อยู่แถวนั้นแหละ อืมอ่าอยากให้ค่อยคุยกันนะคะ
คุณผู้ชม เรื่องต่อไปนี้เนี่ยก็อยากจะเตือนภัยกันเหมือนกันสำหรับคนที่ใจดีแล้วก็อยากจะบริจาคเงิน
บางทีมีคนมาเรียรายเงินขอรับบริจาค

ตรงนี้ตรงนั้นแต่เหตุการณ์นี้สิคะไม่ใช่แค่ทำบุญอย่างเดียวนะมันทำอะไรด้วยอะค่ะ
พี่โอนได้ไหม
เนี่ยคุณมีเงื้อมือมาเหมือนจะต่อยเหมือนจะตบเขาอะ
นี่มาขอเรียรายเงินมารับบริจาคจากเขานะ
แล้วเขาก็อุตส่าห์เอาเงินให้

เกือบเจ็บตัวไปแล้วนะคะ
คือผู้หญิงในคลิปเนี่ยนะคะให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมา
โดยที่มีผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนี้นะคะ
เดินถือเอกสารมาขอรับเงินบริจาค
เพื่อที่จะนำไปสนับสนุนทีมฟุตบอลชื่อดังในจังหวัดระยอง
เธอก็โอเคยินดีจะช่วยเหลือ
แต่เธอไม่มีเงินสดก็เลยเข้าไปยืมเงินน้องในบ้าน
จังหวะนั้นแหละค่ะหมาในบ้านเกิดหลุดออกมา

ดูลักษณะของสุนัขนะดูจากภาพกล้องวงจรปิดภายในบ้าน

คือลักษณะเหมือนมันเฟรลลี่มันจะเข้าไปเล่นมากกว่า
เพราะถ้าเกิดว่ามันจะกัดแล้วก็มันต้องเห่า
มันต้องแบบแสดงท่าทางที่ดุร้ายกว่านี้
นั่นแหละนะส่วนผู้ชายเนี่ยเขาก็เห็นแหละว่ามีหมามาเห่าเขา

จนกระทั่งเธอนำเงินหนึ่งร้อยบาทเอาไปให้อะค่ะ

แล้วสุนัขก็อยู่อย่างไกลนะเห็นไหม โอ้โห โอ้โห
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในตำบลเนินพระอำเภอเมือง

พอเกิดเหตุแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ

นำภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละไปให้ตำรวจดู
รวมไปถึงโพสต์ในโลกโซเชียลด้วย
เอ้าทีนี้พอหลายคนเห็นคนแถวนั้นที่จังหวัดระยองเขาก็
เฮ้ยไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ ลักษณะท่าทางแบบนี้
เคยไปก่อเหตุก็คือไปหลอกเลี่ยลายที่อื่นเหมือนกัน

ช่วยบริจาคหน่อยครับช่วยเหลือทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอลชื่อดังในจังหวัดระยองผมบอกก่อนนะ
ทีมฟุตบอลเขามีเงินอยู่แล้วเขาไม่มาเรียกลายอย่างนี้หรอก
ไม่มีการออกมาเดินเร่กันอย่างนี้นะ
ถ้าจะไปขอสปอนเซอร์เขาจะไปคุยกันแบบอื่น
เขาจะไม่มานั่งขอเรียรายเป็นแบบเหมือนทำบุญอย่างนี้หรอก
คือแล้วทีมฟุตบอลชื่อดังของระยองที่ถูกแอบอ้างเนี่ย

เขาไม่มีบุคคลหรือว่าใครก็ตามที่ไปอ้างชื่อ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูฝีมือของคุณตำรวจระยอง
ว่าจะตามจับตัวชายคนนี้ได้หรือไม่ครับ
วงจรปิดก็บันทึกหน้าตาเขาได้ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะคะ ครับ
นาทีชีวิตจริงเราก็ฝากเตือนหลายครั้ง

แล้วผู้ใหญ่เนี่ยก็ออกไปประมาณว่าแป๊บเดียวสุดท้าย

ก็ต้องไปตามกู้ภัยให้มาช่วยเปิดประตูครับ
คุณผู้ชมเนี่ยนาทีชีวิตเลยนะ
เพราะว่าผู้ปกครองเห็นแบบนี้เปิดประตูออกไม่ได้

เป็นวินาทีที่อาสาสมัครกู้ภัยกำลังช่วยกันงัดเลยครับ
กระจกรถเก่งคันนี้ที่จอดอยู่ภายในบ้านแห่งหนึ่ง

ช่วยเหลือหนูน้อยวัยสามขวบเอง

สุดท้ายฮะต้องเอาเหล็กมางัดที่กระจกประตูด้านขวานะครับ
พองัดจนแตกแล้วค่อยเอาตัวหนูน้อยออกมา

ไปถามนายพีพ่อของหนูน้อย

รถคันนี้เป็นของเจ้าของบ้านเช่า

แล้วปกติลูกชายก็จะเข้าไปเล่นในรถคันนี้เป็นประจำ
แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร

ก็เลยต้องตามกู้ภัยมาแล้วก็บอกอีกนะต่อไปเนี่ย
เข็ดแล้วไม่ให้ลูกเข้าไปในรถคันนี้ล่ะครับ

อาการของน้องเนี่ยน่าจะหนักกว่านี้

พอกู้ภัยไปช่วยได้เหงื่อยังท่วมตัวเลยอะ
ก็ต้องเตือนกันล่ะคุณผู้ชมว่า

อย่าประมาทแม้แต่วินาทีเดียวบางทีเห็นว่า

นะคะยังไงก็รอดปลอดภัยมา
ก็ยินดีคุณพ่อคุณแม่กับหนูน้อยด้วยนะคะ

ใช่แล้วค่ะวันนี้เราก็จะลากันไปนะคะ
ด้วยภาพความน่ารักของสามีภรรยา

ต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป